คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
บุกไปพิสูจน์เรื่องราวของดวงไฟประหลาดกันหน่อย

มีมีดวงไฟเนี่ยลอยไปก็ลอยมานะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่คืนก่อนนู่นแหละครับนะฮะ
แล้วก็นี่ฮะเรายังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
แต่คนในบ้านเขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณของย่าที่กลับมา
วยพรวันเกิดของคุณปู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ

ในบ้านเลขที่สามสิบเก้าหมู่สามตำบลมาบภัยอำเภอขลุงที่จันทบุรีครับนะฮะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนห้าทุ่มยี่สิบสามนาที
หรือว่า ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะฮะช่วงที่สองตอนเที่ยงคืนครึ่งของ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
แล้วก็ตีสามสิบแปดนาทีนะฮะแล้วหลังจากนั้นดวงไฟนี้ก็หายไปนะฮะ
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยมันตรงกันกับวันเกิดของคุณพ่อเจ้าของบ้านพอดีนะครับ
ทีมข่าวเราได้นำเสนอไปแล้วก็เลยต้องลงพื้นที่ที่บ้านหลังนี้ไป
พิสูจน์ความจริงที่มันเกิดขึ้นว่ามันมีดวงไฟปริศนาจริงหรือไม่นะฮะ
ตามที่ดูในกล้องวงจรปิดนะฮะก็ตอนที่ไปดูเนี่ยก็ไม่ได้พบอะไร
ชาอายุสี่สิบเอ็ดปีคนนี้นะฮะยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าไปย้อนดูกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาบอกว่า
ที่ผ่านมาอยู่บ้านหลังนี้มาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะ

ส่วนความเชื่อที่ว่าเป็นดวงวิญญาณของคุณย่ามาหาคุณตาหรือเปล่า
อะไรแบบนี้เพราะว่าหลายปีก่อนเขาบอกว่าก่อนที่คุณตาก่อนที่คุณตาจะเสียชีวิต
ก็เคยมีเสียงมีกลิ่นต่างนานามาแล้ว
อีกเหตุการณ์หนึ่งคือเคยฝันเห็นคุณย่ามาใบหน้าตาสดใสทีเดียวนะฮะ
ดวงไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่ามันพิสูจน์ไม่ได้อย่างไร
เพราะว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณของคุณย่ามาอวยพรวันเกิดคุณพ่อหรือเปล่า
อะไรแบบนี้นะฮะส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องประหลาดเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ก็เป็นได้

บนเลย ไม่มีนะ วันวันหมายถึงว่าถัดไปวันยี่สี่ยี่ห้าก็ไม่มี อืม ครับ ไม่เจอเหมือนกัน
ว่าท่านอาจจะมาจริงก็ได้ หรือว่าอีกส่วนหนึ่งอาจจะ

ปกติเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ฮะ

แต่ว่าดวงไฟอย่างนี้ไม่เคยเจอครับแถวนี้ครับ
พี่เก่งเคยมีความเชื่อเรื่องนี้ไหมฮะ

บาล ครับ อันนั้นก็มา

นี่ปลาเป็นแสนนี่ครั้งแรกเหมือนกันที่เคยเจอครับ

มันไปตกกระทบกับไฟก็ได้

ทีนี้คุณพ่อของคุณชนะสิน
เจ้าของบ้านเนี่ยนะว่าชื่อว่าคุณเรวัตเนี่ย

คือห้าปีสิบปีก่อนเนี่ยเขาเคยเจอเหมือนกัน
เรื่องของดวงไฟประหลาดแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบนี้

ดวงไฟกลมใหญ่สีม่วง

แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันยังพิสูจน์ไม่ได้

เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นว่านโพรงหรือเปล่า

ทางภาคอีสานเขาเชื่อกันว่ามันจะมีกระสือ

โดยเฉพาะแถบอีสานเขาเรียกว่าว่านผีปอบ
ซึ่งจะขึ้นตามป่าทางภาคอีสานเนี่ย

คนสมัยก่อนเชื่อกันว่ามันจะมีวิญญาณร้ายสิงอยู่

ซึ่งหากมีสัตว์หรือมีคนพัดหลงเข้าไป

อันนี้เป็นความเชื่อที่เขาเล่าต่อกันมา
ปัจจุบันนี้มันก็ไม่ค่อยมีเรื่องแบบนี้
เพราะว่าแน่นอนยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไป

มันยังมีความเชื่อเล่าสืบต่อกันมา

เช่นเดียวกันกับเรื่องของดวงไฟประหลาดที่มันเกิดขึ้นนะครับ